ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้
โดยในงานนะครับเป็นการแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ที่เกี่ยวข้องกับจักรยานทั้งหมด
นอกจากนี้ ทททยังเปิดเส้นทางจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวภายใต้โครงการ
สองล้อเที่ยวไทยเก๋ไก่สไตล์ยั่งยืน
รวมถึงการจัดการแข่งขันปั่นจักรยานบนเทรนเนอร์
ระบบออนไลน์นะครับชิงแชมป์ประเทศไทย
ว่ากิจกรรมนี้จะสามารถเพิ่มผู้ใช้จักรยานเพื่อการท่องเที่ยว
และกลุ่มนักกีฬาจักรยานได้มากถึง หนึ่งแสนคน
และรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่า สองพัน ล้านบาทต่อปีครับ